ไปดูความคืบหน้าการตรวจสอบไฟไหม้รีสอร์ทหรูโซเนวาเกาะกูด
ที่จังหวัดตราดโยธาธิการและผังเมืองลงไปแล้ว
ส่วนคอปภที่ดูแลเรื่องประกันอัคคีภัย
เขาบอกว่ามีวงเงินประกันไว้เก้าร้อยสองล้านบาทนะครับ
ไฟไหม้นะฮะรีสอร์ทหรูโอ้โหหมดทั้งหลังจริงวิลล่าตรงนี้นะครับ
เป็นรีสอร์ทหรูระดับหกดาวนะครับโซเนวาเกาะกูดจังหวัดตราดฮะ
เมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่หกมีนาคมที่ผ่านมา
ทำให้ห้องพักโซนวิลล่าหกสิบสามได้รับความเสียหายทั้งหลัง
มีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายนะครับ
เหตุการณ์นะครับทำให้ผู้เข้าพักเนี่ยนะออกมาโพสต์ถึงการหนีเอาตัวรอดบนโลกออนไลน์
หนึ่งในนั้นคือหมอโอ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลนะครับ
กุมารเวศขออภัยฮะกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดี
หรือว่าเจ้าของเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านนะครับที่ท่านกับครอบครัวเนี่ย
โอ้โหต้องบอกว่าเอาชีวิตรอดหนีตายจากซากนะฮะของอาคารที่ถูกไฟไหม้
โดยไม่มีสัญญาณเตือนภัยอะไรทั้งสิ้นไม่มีสปริงเกอร์ฉีดน้ำ
ทำให้ได้รับอุบัติเหตุกับร่างกายแล้วก็จากการปีนหลังคาหนีไฟมานะฮะ
ท่านเล่าแบบนั้นแล้วก็กลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ผู้เข้าพักทุกท่านได้รับการอพยพอย่างปลอดภัย

เรามีทีมดับเพลิงที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
รวมทั้งมีทีมพร้อมปฏิบัติการเต็มรูปแบบ
ทำให้ล่าสุดครับเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านของคุณหมอโอ
เขาชี้แจงแบบนั้นออกแถลงการแบบนั้น
ระบุว่าก่อนเข้าพักที่โรงแรมนี้
มีการสอบถามผู้บริหารถึงพื้นที่ส่วนกลาง
ที่ไม่ใช่ห้องนอนว่ามีเครื่องตรวจจับควันหรือไม่
ผู้บริหารยอมรับว่าไม่มีและจะติดตั้งเพิ่มเติมให้
ด้วยเหตุนี้โรงแรมสามารถบอกได้พบปัญหาที่จุดนี้
ดีกว่าออกแถลงการที่ทำให้คนเข้าใจว่า
พวกเขาคือพวกเราคนที่ไปเข้าพักเนี่ย
กล่าวหาโรงแรมนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีปกรณ์มณีปกรณ์นะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดนะครับ
เปิดเผยความคืบหน้าระหว่างการลงพื้นที่
ที่เกิดเหตุนะครับบอกว่า
ขณะนี้ต้องรอรายละเอียดจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลาง
ที่อยู่ระหว่างเข้าพื้นที่ไปเก็บรายละเอียด
รวมทั้งวัตถุพยานต่างอีกครั้ง
ถึงจะสามารถสรุปสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ได้
ส่วนการก่อสร้างอาคารต่างขออนุญาตถูกต้องไหม
ติดตั้งป้องกันอัคคีภัยครบถ้วนหรือเปล่า
อยู่ระหว่างการตรวจสอบของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตราดครับ

คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดตราดครับ
บอกว่าโรงแรมนี้มีประกันอัคคีภัยวงเงินเก้าร้อยสองล้านบาท
ขณะนี้คอปภได้รับหนังสือกรมทันแล้ว
อยู่ระหว่างการตรวจสอบและจะประสานตำรวจสภเกาะกูด
เพื่อหาข้อที่จริงในการเกิดอัคคีภัยในครั้งนี้
เพื่อจะได้ทำเรื่องการชดเชยค่าเสียหายต่อไปครับ